หาอะไรกินอร่อยอย่างเช่นกุยช่าย
โอ้โฮ อ้อ กุ้ยช่ายที่บางกรอบ เชื่อเลย
คุณไม่น่าจะเคยเห็นและไม่น่าจะเคยทาน
คุณผู้ชมเคยทานหรือเปล่ากับร้านร้านนี้
ห้องเต้กุยช่ายบางกรอบจะอร่อยเด็ดขนาดไหน
ติดตามในช่วง ตลอดกิน ตลอดกิน
วันแรกเราก็เปิดร้านแค่สี่ชั่วโมงแล้วก็ปิดเลยเพราะว่าของหมด
ลูกค้าเห็นว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจเป็นสิ่งแปลกใหม่

ครับ สวัสดีครับ ท็อปนะครับ
เป็นเจ้าของร้านห้องเต้กุยช่ายบางกรอบครับ
ที่ร้านก็จะมีกุยช่ายนะครับแล้วก็มีหลากหลายไส้เลย
แต่ว่าความพิเศษเนี่ยคือที่ร้านเราจะทำเป็นรูปแบบบางกรอบแบบนี้

จริงแล้วที่บ้านผมทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านกุ้ยช่ายอยู่แล้ว

แล้วเราก็อยู่กับมันมาเนี่ยตั้งแต่เด็กเลย
แล้วเราก็สังเกตว่ากุ้ยช่ายมันมีรูปแบบเดิม
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่เราเด็กจนโต
เราก็เลยอยากจะลองปรับเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็นำเสนอแบบนี้ดูครับผม
คำเดียวเลยกรอบฟันแตกแน่นอนครับผม
สั่งแล้วทานเลยเนี่ยผมรับประกันเลยว่ายังไงก็กรอบแน่นอน

แต่ว่าความกรอบเนี่ยเราให้ลูกค้าเลือกได้นะครับ
ไม่อยากทานกรอบมากแล้วก็ให้ลูกน้องที่ทำเนี่ยทำได้ครับผม
ก็จริงเราคิดสูตรนี้อยู่ประมาณเกือบหนึ่งปีเต็มนะครับ

ให้มันมีความกรอบที่นานแล้วก็รสชาติ
แล้วก็รวมไปถึงตัวน้ำจิ้มด้วยครับผม
สินค้าเราอะนะครับมันจะนึ่งสุกมาอยู่แล้ว
แล้วก็ที่ร้านเนี่ยจะใช้หลักการการทอดสองครั้ง
ก็คือเราทอดให้เสร็จหนึ่งครั้งปุ๊บเราก็จะพักให้เย็นนะครับ
ก่อนที่จะนำไปหั่นเป็น แปด ชิ้น
แล้วก็ทอดซ้ำครั้งที่สองด้วยไฟแรงนะครับ

ตัวน้ำจิ้มนี้เราจะไม่ได้ใส่ใสเหมือนกับร้านกุ้ยช่ายทั่วไปนะครับผม

น้ำจิ้มเนี่ยจะมีความเปรี้ยวเค็มเผ็ดนะครับ
ความหนาแน่นของมันเนี่ยจะเป็น texture ประมาณซอสมะเขือเทศเลยนะครับ
เราก็เอาไอเดียจากเฟรนด์ไฟล์นั่นแหละครับ
เพราะว่าเราหั่นเป็นชิ้นเนี่ยทานเป็นสแนคเหมือนเป็นไฟรายได้เลย
ที่ร้านนะครับทุกรายการเนี่ยจะราคาเดียวกันหมดเลย ห้าสิบ บาทนะครับ
ตัวกุ้ยช่ายก็ห้าสิบบาทรวมไปถึงไส้หน่อไม้มันแก้วเผือกต่างๆเนี่ย
รวมถึงตัวที่เป็นเต๋านะครับก็จะ ห้าสิบ บาทเหมือนกันทุกรายการเลยครับผม
จริงๆแล้วที่ร้านนะครับมีไส้หน่อไม้มันแก้วเผือกไชเท้านะครับ
ซึ่งมีทั้งรูปแบบที่เป็นแบบบางกรอบแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีแบบรูปแบบเต๋าอย่างนี้นะครับ
รวมไปถึงนะครับ ตอนนี้เรามีตัวที่เป็นแพ็คสุญญากาศ
ตัวนี้สามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศเลยครับผม
เรียกว่าช่วงแรกเนี่ยกระแสตอบรับดีมาก
จนเราคาดการณ์ไม่ทันเลยเราไม่ได้เตรียมตัว
วันแรกเราก็เปิดร้านแค่สี่ชั่วโมงแล้วก็ปิดเลยเพราะว่าของหมด
ครับก็ขออนุญาตฝากร้านฮ่องเต้กุ้ยช่ายบางกรอบนะครับ
ถ้าสาขานี้นะครับจะอยู่ที่ปากซอยจันทร์ สิบแปดทับหก นะครับ
สาขานี้จะเปิด สิบโมงเช้านะครับ ปิด หนึ่งทุ่มครึ่งครับผม
แต่ที่ร้านเนี่ยมีหลายสาขาเลยนะครับ

สาขารวมถึงเบอร์ติดต่อต่างๆนะครับ
พิมพ์คำว่าฮ่องเต้เว้นวรรคกุ้ยช่ายบางกรอบได้เลยครับผม
อย่าลืมแวะมาทานนะครับฮองเต้กุ้ยช่ายบางกรอบ
กรอบฟันแตกแน่นอนครับ น่ากินน่าทานเคี้ยวดังกรอบเลยนะ เออกรอบบางอร่อยนะ อยากกินเลยอะ มีโอกาสเดี๋ยวจะไปลองนะคะ นะ